ของกำนันนกเนี่ยปรากฏว่าไปคล้ายกับคนหลายภาคหลายพื้นที่ มีใครกันบ้างลองไปดูหน่อย โอ้
เราอะก็หน้าคล้ายคนคนหนึ่งซะด้วยสิ ทีเนี้ยก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลย ไปตลาดไปเจอแม่ค้า ก็ถามว่าใช่กำนันไหม ใช่
กำนันเปล่า แม่ เขาก็ถามเรามาอย่างเงี้ย เราก็บอกไม่ใช่อยู่แล้วถ้าไม่เชื่อจะสั่งคนไปเก็บเลย หัวก็ล้าน
ก็อ้วน แถมที่แขนเสือกมีรอยสักอีก เจริญนึกว่าคนเดียวกัน ไอเราก็หน้าคล้ายซะด้วย โอ้โ ห ลำบากเลยว้าวุ่น โอ้โห ก็ ลำบากเลย
ทีนี้ นี่พี่ธนากรศรีใสพ่อค้าขายส่งหมูปิ้งตามตลาดนัดในตำบลศรีสุขที่กันทรวิชัยมหาสารคาม ครับ
ก็แชร์ประสบการณ์ชีวิตช่วงนี้ให้ฟัง
ว่าไปตลาดทีไรเจอแม่ค้าถามใช่ไหมเนี่ยกำนันไหมล่ะกำนันหรือเปล่า
เขาก็บอกไม่ใช่เออเดี๋ยวส่งคนไปยิงเลย

เขาก็บอกว่าเออมันก็เป็นช่วงนี้ที่จะมีคนมาทักเยอะ

กลายกลัวว่าจะเป็นประเด็นว่ามีการมาสลับตัวกำนันนกหรือเปล่า
อะไรแบบนี้คุณผู้ชมนักข่าวก็ได้สัมภาษณ์เขาด้วยนะลองฟังดูหน่อยครับ ค่ะ
ตอนแรกก็ตกใจเพราะว่าผมไม่ได้ตามข่าว
ใครว่ากำนันนกผมก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วทีนี้ผมก็เลยกลับบ้านมาเสิร์ชดูเหมือนเหมือนมาก

ช่วงแรกแรกก็มีกลัวบ้างครับแต่ว่าช่วงนี้ก็แบบ
ผมได้ออกไปทำคลิปแล้วมันก็เหมือนการชี้แจงอะพี่
แล้วผมก็อยู่คนละที่กับเขาก็การหวัดกลัวมันก็ลดน้อยลง
อาจจะเหมือนพี่แต่ก็คนละคนจิตใจอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ครับ
คือวันนั้นน่ะพี่ธนากรเขาบอกว่าไอ้จุดเริ่มเรื่องเลย
เขาไปที่ตลาดจะไปซื้อข้าวกินไง
แล้วเหมือนกับว่าได้แค่ลาบมาถุงนึงนะแล้วโดนแม่ค้าทัก
แล้วพอร้านแรกทักร้านสองทักร้านสามทัก

พี่ธนากรเนี่ยอยู่ที่มหาสารคามใช่ไหมส่วนที่นครศรีธรรมราช

มีคนทักว่ากำนันนกไหม คุณผู้ชมลองดูว่าเหมือนหรือเปล่านี่คือพี่อูอนุรักษ์บุญธรรมอายุสี่สิบ

กำนันนกมันดังขึ้นมาเนี่ยลูกค้าก็มาทักว่าพี่หน้าเหมือนนะเหมือนกำนันนกนะเราเนี่ย ก็มีคนแวะเวียนมาขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกครับ
แต่พี่เขาน่าจะระทึกหน่อยแล้วก็เอาไปแชร์ในโซเชียลจนเป็นกระแส
ส่วนตัวพี่อูเองเขาบอกเขาไม่ได้คิดอะไรนะ
ก็คงเป็นกระแสอยู่พักหนึ่งเดี๋ยวก็เงียบไปเอง
แต่ยอมรับว่าช่วงนี้หมูเขาขายดีขึ้นนะ
จากที่ขายได้วันละสองตัวออกเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวนี้ขายได้วันละสามตัวละ
มีคนมาดูเกือบสองล้านครั้งแล้วครับ
คนก็ไปคอมเมนต์บอกอย่าเพิ่งออกไปไหนนะช่วงนี้
เดี๋ยวคนเข้าใจผิดว่ามีการสลับตัว
เจ้าของโพสต์ผู้ชายคนนี้เป็นช่างครับ
แต่ไม่ได้บอกว่าช่างอะไรเขาบอกเดี๋ยวเป็นอันตรายกับตัวเขาเอง
เออนี่คุณผู้ชมมีหลายคนแล้วหน้าคล้ายกำนันนกครับ
แต่แกอารมณ์ดีแหละเมื่อกี้แกกินน้ำทีละแก้วเล็ก
เออก็กินน้ำทีละแก้ว น้ำอารมณ์ดีนะครับ น้ำใช่ไหม